มาตามกันต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนต้อง เศร้าใจ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีการเกิดขึ้นแบบนี้

ขณะที่มีการสาธิตให้กับนักเรียนอยู่นะครับ
แล้วก็ทำให้มีนักเรียนนั้นเสียชีวิตหนึ่งรายด้วย
ส่วนนี้คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
หรือว่าครอบครัวน้องเบ้นค่ะได้มีการไปเชิญดวงวิญญาณ
โดยมีการนิมนต์พระสงฆ์นะคะเข้าไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ที่บริเวณหน้าศาลท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าเสียใจ
โดยกันพื้นที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวในโรงเรียน
เพราะว่าทางครอบครัวขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานและวันนี้ล่าสุดค่ะ
นางสาวปลาแม่ของน้องเบนส์แล้วก็ญาตินะคะ
ได้มีการนิมนต์พระจากวัดแคนางเลิ้งมาทำพิธี
พร้อมกับบุคลากรของโรงเรียนนะคะ
โดยทางด้านของนางสาวสรัญชลีหนึ่งในคนที่มาทำพิธี
แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของน้องเบ้นเอง
เธอเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าเธอคิดถึงน้องเบ้นมากนะคะ
สงสารน้องเบ้นคนที่เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
เพราะว่าเธอเองเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะรักเหมือนลูก
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุนะคะนางสาวสรัญชรีค่ะ
คนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของน้องเบ้นเอง
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอฝันว่าฟันกรามหัก
ก็ไม่คิดว่าน้องเบ้นจะจากไปเร็วแบบนี้นะคะ
ทั้งที่เพิ่งเรียนจบมหกแล้วเห็นบอกว่าน้องเบ้นเองเนี่ย
มีความฝ่ายฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วย
แต่สุดท้ายต้องจากไปแบบกระทันหัน
ครอบครัวแล้วก็ตัวเองทำใจไม่ได้เลยค่ะ
หนูก็ไม่คิดว่าน้องจะแบบ

ตั้งแต่เกิดตั้งแต่แบบเบาะนะครับตั้งแต่แบบเบาะเลยอะ
คู่กับลูกสาว
เข้าใจหัวอกแม่ ตอนตอนอยู่กับ
น้องเลี้ยงน้องน้องเคยบอกไหมว่า

น้องชอบเป็นนี่ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์เขาชอบพวก ทำเค

เขายังมีความรู้เรื่องของการวางแผนการเงินด้วย

แล้วก็มีข้อมูลต่างที่น้องเคยโพสต์เอาไว้มากมายด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องมีความสามารถนะคะ
สุดท้ายก็ต้องแบบหมดอนาคตลงแบบนี้

พิธีเชิญดวงวิญญาณ คือนายพิรพลลุงของน้องเบนส์นะคะ ซึ่งเดินทางมาที่โรงเรียนราชวินิตมัธยม
ถนนพิษณุโลกวันนี้ด้วยหลังจากที่มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
คุณลุงได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเดี๋ยวทางโรงเรียนเนี่ย
แจ้งมาว่าจะมีพิธีพระราชทานพวงมาลาหลวง
แล้วก็พวงมาลาพระราชทานวางหน้าหีบศพของน้องเบ้นนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเป็นอย่างมากค่ะ
ในหลวง กับพระราชินี มา มาแล้วจะกลับไปสัมภาษณ์อยู่ข้างหน้า จะส่งพวงหรีดพระราชทานมาให้ นะ ในหลวงกับพระราชินี จะส่งพวงหรีดพระราชทานมาให้เนาะ ผมรับปราบปลื้มขนลุกดีใจมากๆเลยครับ ที่หลานผมยังมีบุญ เออเออเสร็จแล้ว
ก็เป็นน้ำตาของคุณลุงนะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปก็ร่ำให้ไป
ไม่มีใครรับได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันภัยให้ข้อมูลว่า
เงินเยียวยาในกลุ่มของประกันโรงเรียนเนี่ยประกันกลุ่มเนี่ยนะคะ
ครอบครัวของน้องเบ้นผู้เสียชีวิตจากกรณีมีการซักซ้อมดับเพลิง
ที่ถังดับเพลิงระเบิดเนี่ย เขาจะได้รับเงิน สองแสน บาท
ในกรณีที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็มีเงินค่าปลงศพ หนึ่งหมื่น บาท
รวมทั้งหมดเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ
ทางครอบครัวได้มีการประสานรับร่างน้องเบ้นไปทำพิธีทางศาสนา
โดยวันนี้คืนแรกนะคะจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ในที่คืนแรกที่วัดแคนางเลิ้งก่อนที่จะมีกำหนดการพิธีชาพนกิจ
ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ
นอกจากน้องเบ้นที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก็มีนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์บาดเจ็บกันไป
ตอนแรกยี่สิบเอ็ดคนด้วยกัน

บางคนยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลวัชิระนั่นเองนะครับ
เมื่อช่วงเช้าครับทางด้านของนายวิรัตมีชัยนันท์นะครับ

ก็เดินทางไปเยี่ยมเด็กที่ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
หอผู้ป่วยศัลยกรรมชั้นแปดของโรงพยาบาลกลางครับ

ก็ไปมอบกระเช้าไปเยี่ยมเด็กที่อยู่ที่นี่นะครับ
อันนี้ก็บางส่วนยังคงอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับที่เนี่ย
รวมสามคนเบื้องต้นนะฮะ
ก็ทางด้านของผู้ว่ากรุงเทพคุณชัชชาติเองก็สั่งการ
ให้ส่งทีมนักจิตวิทยาเข้าไปเยียวยาสภาพจิตใจของเด็ก
ทั้งเด็กแล้วก็ทางด้านของบุคลากรด้วย
เพราะว่าทุกคนนั้นตกใจแล้วก็เห็นภาพการสูญเสียเกิดขึ้น
ก็ไม่มีใครรับได้นะฮะส่วนประเด็นเรื่องของข้อกังวล
กับเรื่องของสภาพถังดับเพลิงในที่ยังมีอยู่
ที่ใช้กันอยู่เนี่ยนะฮะทั้งในกรทมเองหรือว่าหน่วยงานต่างเนี่ย
สงสัยต้องกลับมาทบทวนกันใหม่โดยเฉพาะของสภากรทม.
ต้องมาทบทวนในการจัดซื้อจัดจ้างกันใหม่หาอุปกรณ์ใหม่มาทดแทน
อุปกรณ์เก่าที่มันเสื่อมสภาพหมดไป นะฮะป้องกันไม่ให้เอาถังเก่า
ไปเติมแก๊สใหม่เอามาใช้ซ้ำเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะถังดับเพลิงเนี่ยนะ
เพราะอะไรคุณผู้ชมขอขีดเส้นใต้คำนี้นะไม่ได้ซื้อใหม่
มาเป็นสิบปีแล้ว แสดงว่าถังเหล่านั้นน่ะมันเก่ามากแล้วใช่ไหม โอ้โห ค่ะ
ต้องเปลี่ยนนะหางบประมาณมาเดี๋ยวมันจะไปเกิดเหตุซ้ำอีกนะครับ
ด้านของนายชูวิทย์กระมวลวิสิตนะฮะเดินทางมาที่โรงพยาบาลวัชิระ
เยี่ยมเด็กเหมือนกันแล้วก็มอบเงินส่วนตัวให้หนึ่งแสนบาท
ให้กับครอบครัวของน้องเบ้นที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
คุณชุวิตมองว่าไอ้การสาธิตแบบนี้นะควรจะมีการตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนดีไหม
มีความพร้อมก่อนให้มีความปลอดภัย
แล้วบอกว่าทางกรุงเทพมหานครเองจะทบทวน
ในการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ดับเพลิงใหม่ทั้งหมด
ฟังคุณชุวิตพูดหน่อยนะครับ บางครั้งในบางสถานที่จะเป็นโรงแรมหรือจะเป็น

คุณชูวิทย์พูดถูกทั้งหมดนะฮะมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าไม่ว่าเงินมันจะมากเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถที่จะเยียวยาสิ่งที่มันเสียไปได้หรอก แต่ว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นก็ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าแล้วใคร
เป็นคนรับผิดชอบหรือว่าใครต้องเป็นคนเยียวยาทั้งหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ด้านของคดีนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะ
ตำรวจนะคะทางด้านของพันตำรวจเอกรัฐธนนผู้กำกับการสอนอนางเลิ้ง
ได้เปิดเผยข้อมูลว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยได้มีการเรียกเจ้าหน้าที่ชุดสาธิตดับเพลิง
ของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามเสนมาสอบปากคำทั้งหมดเจ็ดคน
เบื้องต้นแจ้งข้อหาสามคนนะคะสามคนค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชุดสาธิตเลย
คือนายนพัฒน์ลอยเมฆวัยสี่สิบสี่ปีนายชาติอาชาในวัยสี่สิบเก้าปี
และนายอัธพลบุทองรัฐนะคะในฐานความผิดกระทำความโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและการกระทำโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเบื้องต้นแม้ว่าทั้งหมดจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่วันนี้ตำรวจจะมีการคุมตัวไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรกต่อไปนะคะ
มีส่วนร่วมกระทำความผิดหรือว่าต้องมารับผิดชอบกับชีวิตเด็กที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ทางด้านของผู้กำกับนะคะบอกว่ายังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มค่ะ
แล้วก็ช่วงเช้าของวันนี้มีเพียงแค่พนักงานสอบสวนนะคะ
ได้มีการนำผู้ต้องหาทั้งสามคนเมื่อสักครู่ที่ชมพู่บอกชื่อไป
ส่งฝากขังศาลเป็นผลัดแรกไม่มีการประกันตัวแต่อย่างใดนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าเหมือนกับเรื่องคดีเนี่ยที่มีการสอบพยานในที่เกิดเหตุไปแล้วจำนวนหนึ่ง
ชุดสืบสวนเองก็มีการสอบปากคำไปที่โรงผลิต
แล้วก็จำหน่ายเครื่องอัดแก๊สแรงดันสูง

นำถังดับเพลิงไปเติมแก๊สค่ะ
รายละเอียดว่าการเติมแก๊สเท่าไหร่

ตอนนี้อยู่ในสำนวนคดีแล้วนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังต้องรอผลการตรวจพิสูจน์หลักฐาน

ของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอก.
ในประเด็นที่ว่าถังดับเพลิงที่มาสาธิตเนี่ย
เป็นไปตามมาตรฐานมอกหรือไม่
เพราะว่าเก่ามีการเปิดใช้งานมีการเติมแก๊ส
แล้วก็มาตั้งในที่ตากแดดจนกระทั่งระเบิด
สังคมก็เห็นใจทั้งสามท่านที่ถูกแจ้งข้อหาไป

มันก็อยู่เหนืออำนาจของทั้งสามท่าน
ที่นำอุปกรณ์ไปใช้เพราะว่ามันอยู่ที่ต้นสังกัดด้วยครับ

เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้สั่งซื้อมาใหม่เป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่สามคนนี้เขาเสียใจนะ

เขาก็มีลูกเหมือนกันเขาบอกว่าทำไมมันไม่ระเบิดใส่ตัวเขาอย่างน้อยเขาก็ตาย
ขณะปฏิบัติหน้าที่เขาก็เสียใจที่ถังมันระเบิด แล้วก็กระเด็นไปโดนน้องเบ้นจนเสียชีวิตทั้งสามคนก็เสียใจครับเพราะว่าสามคนนั้นก็มีลูกเช่นเดียวกัน ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับล่าสุดทางด้านของพันตำรวจเอก รัฐนนท์เอกทิติกุลครับท่านผู้กำกับสน.นางเลิ้ง
บอกว่าจากการสอบปากคำทั้งสามคนเนี่ย
ตอนนี้ล่าสุดนะตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้
ทั้งสามคนให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาแล้วครับ
สำหรับสาเหตุที่ว่าทำไมถึงตั้งข้อหาเพียงสามราย
อันนี้สังคมก็ถามเพราะว่าทั้งหมดเข้าไปแปดคน
เนื่องจากว่ามีเจ้าที่ดับเพลิงสี่นายครับ
ที่ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายในห้องประชุม
อีกหนึ่งนายสแตนบาร์อยู่หน้าโรงเรียนไม่ได้ทำหน้าที่อะไร
ส่วนสามนายที่ถูกแจ้งข้อหาพบว่า
รับผิดชอบในเรื่องของการสาธิตในการดับเพลิงและอุปกรณ์ถังดับเพลิง
ก็เลยเข้าข่ายกระทำความผิดก็เลยถูกแจ้งข้อหาเพียงสามคนนี้เท่านั้น
ทางนี้มีรายงานด้วยว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนไม่ได้เดินทางไปที่สนนางเลิ้งนะครับ
แต่ขอนัดพบกับพนักงานสอบสวนที่สารอาญารัชดาแทน
เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการฝากขังต่อไป
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แล้วก็สร้างความเสียใจด้วยกันทั้งนั้นนะครับ